นี่คุณผู้ชมมาหัว จะปวดป้าโวยแหลกด่าแม่ค้าเปิดร้านชาเฮ้ยมันอะไร ค่ะ
คือเจ้าของตึกเจ้าของอาคารให้เช่าใช่ไหม
เขาโมโหที่ไอ้ร้านนี้
ขายแค่แป๊บเดียวขายแค่ช่วงเย็น เออ

เพราะอย่างนี้ลูกค้าก็เลยไม่มาซื้อของในพื้นที่ของป้าเขา โอ้โฮ

แล้วใครเขาไม่ทำกินดูนะคะ ดูนะ นี่ค่ะ เปิดร้านปกติเลย เพิ่งเปิดวันนี้เพิ่งเปิดวันนี้เพิ่งเปิดวันนี้ไม่เคยเปิดสักวันหนึ่งกูมาไม่เคยเห็นสักวันหนึ่ง แล้วที่คลิปที่มึงมายืน
ด่านี่คืออะไรคะพี่ ก็ต้องการให้ทะเลมึงออกน้ำทะเลออก ลงทุนไปตั้งเยอะตั้งแยะ อยู่ดีๆจะมาเอาเงินหกพันเจ็ดพันมาให้แล้วจะให้ออกมันใช่หรอ ทำลายยังไง มันหลอกทำลายธุรกิจเขาเป็น
ฉันปิดตอนไหนฉันเปิดทุกวันฉันมีหลักฐาน
มันยังไงกันมันยังไงกันยังไงเนี่ย

คือโทษนะคุณป้าคนนี้คุณป้าเสื้อเทาเนี่ยนะ
เป็นเจ้าของพื้นที่เขาเปิดให้เช่า
แล้วก็จะมีบรรดาร้านค้าเนี่ยมาเช่าเปิดร้านขายของ
แต่ทีนี้มันมีปัญหาว่ามีร้านหนึ่งซึ่งคุณป้าท่านอ้างว่า

ปิดบ่อยลูกค้าไม่มาแล้วทีนี้มันกระทบกับพื้นที่ของเขาทั้งหมดไง อ๋อ

เออเรื่องมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม

เต็มเออแล้วลูกค้าจะได้มาตลอด แต่เห็นคุณป้า
โวยวายแบบนี้เดี๋ยวต้องฟังฝั่งเจ้าของร้านด้วยนะ

คือเรื่องมันเกิดที่ตลาดในตำบลมาตะพุธอำเภอเมืองระยองคุณผู้ชมฮะ
เจ้าของตึกซึ่งเป็นคุณป้าท่านนี้เป็นหญิงวัยกลางคน
ไม่พอใจที่เจ้าของร้านอาหารซึ่งเป็นผู้เช่า

ก็เลยทำให้ไม่มีคนมาซื้อของในพื้นที่ตัวเอง
คุณป้าท่านนี้ต้องการให้คนเช่าเนี่ยย้ายออกไปเลย
แต่เจ้าของร้านยืนยันว่าเฮ้ยเธอเปิดขายทุกวันตามเวลาของร้าน

ต่อมาครับสิบหกตุลาคมเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
พ่อค้าขายอาหารทะเลสดพร้อมกับภรรยาเลยนะ
พ่อค้าเนี่ยชื่อคุณพัฒนะ เป็นผู้เช่าก็ไปแจ้งความในข้อหาหมิ่นประมาทเลย อืม
แจ้งข้อหากับเจ้าของตึกก็คือคุณป้าคนเมื่อสักครู่

เขาเล่าให้ฟังบอกเขากับภรรยาเนี่ยเช่าตึกห้องนึงมาขายอาหารทะเลสด
สัญญาเช่าเดือนละสามพันห้าเช่านานหกเดือน
เปิดขายตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
เปิดมาประมาณสองเดือนครับคุณผู้ชม
ป้าเจ้าของตลาดเนี่ยเขามาบอกว่า
เฮ้ยคุณมัธนะกับภรรยาเนี่ยขายทุกวันดิ
แต่ทางร้านเขาบอกเขายืนยันเขาทำไม่ได้

ลูกจ้างเนี่ยมันมีค่าจ้างใช่ไหมคุณผู้ชม
ถ้าเปิดทั้งวันเนี่ยไม่ไหวจ้างไม่ไหว

คุณป้าเจ้าของพื้นที่ก็เลยไม่พอใจ
มายืนด่าทออยู่หน้าร้านแบบเมื่อสักครู่เนี่ย
แล้วจริงไม่ได้มาแค่ครั้งเดียวมาหลายครั้งแล้วด้วย
จนไม่มีลูกค้ากล้าเข้าร้านเขา
คุณผู้ชมเห็นเรื่องนี้เป็นยังไงเนี่ย
พ่อค้าแม่ค้าหรือเจ้าของตึกหรือเจ้าของอะไรเนี่ยเออ
เห็นกรณีนี้แล้ว มันยังไงครับ

มีการเอาป้ายมาติดนะว่าพวกเขาเป็นบุคคลอันตราย เนี่ยเหรอ

ใครโดนหลอกให้ เช่าระวังโดนทำลายทางโซเชียล ให้ เช่ายังไง

ห้ามเอาออกจนกว่าจะย้ายออก
คุณพัฒนากับภรรยาซึ่งเป็นผู้เช่านะ
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้มันเสื่อมเสียนะ
ก็เลยไปแจ้งความในข้อหามินประมาทนั่นแหละคุณผู้ชมฮะ
แล้วเขาก็แปลกใจกับพฤติกรรมของคุณป้าเจ้าของที่เช่ามาก
เพราะว่าพวกเขาเองเขาก็ยืนยันนะว่าจ่ายค่าเช่าตรงเวลาตลอด
จะขายหรือหยุดเฮ้ยมันเป็นสิทธิ์ของผู้เช่าหรือเปล่า

แถมยังห้ามขายทางออนไลน์อีกด้วย
และนอกจากตัวเองแล้วเห็นบอกว่าผู้เช่ารายอื่นก็เจอเหมือนกันเลย
ไอ้ที่ห้องที่มันว่างอยู่ไม่ใช่อะไรนะ
มากี่รายก็ย้ายกันออกไป

เดี๋ยวจะเรียกคุณป้าเจ้าของตึกมาสอบสวน
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายต่อไป
ซึ่งพวกเราเองไทยรัฐทีวีก็ให้ความเป็นธรรมนะ
ถ้าคุณป้าอยากจะชี้แจงเนี่ยติดต่อมาได้เลยนะครับ
หรือว่าทีมข่าวของเราอาจจะติดต่อคุณป้าไป

คุณป้าครับด้วยความเคารพก็หลายคนไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจวิธีการให้เช่าตึกให้เช่าร้านของคุณป้า
ว่าท่านมีแนวคิดยังไงอะไรยังไง
หรือว่ามันเสียหายยังไง

คือคือถ้าสมมุติเกิดว่าป้ามองที่ว่าป้าได้เงินครบ

ก็เรื่องของผู้เช่ามันก็น่าจะจบไง
แต่ทีนี้ถ้าเกิดป้ามีเงื่อนไขอื่น

มันเป็นสัญญาอะไรไหมร่างออกมาไหม

ซึ่งไม่รู้ไงว่ามีการระบุในสัญญาตั้งแต่แรกหรือเปล่า อืมนะ